ขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็เกมแรกนะครับเราเปิดสนามในเกมรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เอาชนะทางติมอลเลสเต้ไปได้ขาดลอย สิบเอ็ด ประตูต่อ สอง ครับ
ก่อนอันนี้เจอกันสองครั้งนะครับเราก็ชนะ สิบเก้าหนึ่ง แล้วก็ สิบห้า
ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะชนะไม่เยอะกว่าครั้งก่อน
ว่าชุดนี้เป็นชุดบีนะครับผสมกับผู้เล่นในชุด ยู ยี่สิบ ปีนะครับ
อีกสองคนเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่ออนาคตครับ
ทางพิพัฒน์แก้ววิไลแล้วผ่านเข้าไปตรงกลาง
ก่อนที่พีรพลสอดซื่อจะยิงประตูแรกในนามทีมชาตินะครับ
ให้ไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์ แล้วก็ติดติดกันเลยนะครับประตูที่สองตามมาจากสรศักดิ์ภูลจังหรีด
เป็นความผิดพลาดของทางติมอร์แล้วก็ไหลมาเทมาเลยนะครับ
ประตูของกฤษดาวงแก้วนะครับลูกที่ สี่สิบหก ในรายการนี้
ไตรรงเพชรเทียมนะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียน แล้วก็พีรพัฒน์แก้ววิไล
ในช่วงท้ายๆนะครับทางฝั่งของตีมอร์ก็มาได้ประตูเหมือนกันนะครับ
จาก เรมิคิโอ ดาซิลวานะครับไทยก็นำ เจ็ดหนึ่ง ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก
แล้วก็มาเสียทางคทาวุฒิหารคำพานะครับ ผู้สาประตูที่ไหลหลุด
แล้วก็กลับมาเล่นในโทรเมนต์นี้ไม่ได้แล้วนะครับซึ่งไทยนั้นก็ทำเรื่องไปยัง
กลับมาครึ่งหลังก็ได้อีกสี่ประตูนะครับจากสรศักดิ์ กุลจังหรีดกฤษดาวงแก้วนะครับ
ยิงลูกที่สองในเกมนี้ของตัวเขาเอง แล้วก็มีปัญญารันภูวนาถนะครับ
รวมถึงมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ทำประตูแรกในนามทีมชาติด้วยกันทั้งสองคนครับ
ส่วนบูโน่โกเมสนะครับทำลูกที่สองให้กับติมอร์ทำให้จบเกมไทยชนะ สิบเอ็ดต่อสอง นะครับ
แล้วก็เก็บสามแต้มแรกโดยเกมนี้ไทยมีโอกาสในการครองบอลสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจบเกม
กฤษฎาวงแก้วกัปตันทีมก็ดีใจนะครับที่เห็นผู้เล่นหน้าใหม่สามารถทำผลงานได้ดี
และหวังว่าทีมจะสามารถเดินทางไปสู่แชมป์สมัยที่ สิบสอง ได้ในรายการนี้ครับ
ก็น้องๆก็มีความสามารถทุกคนครับก็ทุกคนก็เล่นตามแท็กติกของโค้ชที่วางไว้ครับแล้วก็
ก็ยังมีต้องเรื่องปรับปรุงกันอีกครับอีกหน่อยครับ
เอาไว้ที่ประเทศไทยให้ได้ครับ
โปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยนัดที่สองนะครับจะเจอกับบรูไนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมวันพุธนะครับเวลา หนึ่งทุ่ม
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับและรอบรองชนะเลิศนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมรอบชิง ยี่สิบเก้า มกราคมถ่ายทอดทุกนัดที่ทีมไทยลงสนามครับ